วันนี้สนามบินสุวรรณภูมิเริ่มมีการก่อสร้าง
ขยายขีดความสามารถของสนามบินอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
โดยนายกรัฐมนตรีมอบนโยบายให้เดินหน้าเฟสที่ สาม แล้วก็ สี่ ต่อเนื่อง
พร้อมกับขยายขีดความสามารถของสนามบินอื่น
รวมถึงการสร้างความเชื่อมโยงกันระหว่างสนามบินสุวรรณภูมิ

เครื่องมือหนักเหล่านี้ถูกลำเลียงไว้ในพื้นที่ก่อสร้างอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่ง
ด้านทิศใต้ของอาคารผู้โดยสารสนามบินสุวรรณภูมิ
ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ
แม้การก่อสร้างครั้งนี้จะล่าช้ากว่ากำหนดมาถึง หก ปีเต็ม
แต่วิศวกรก็ยืนยันว่าสภาพพื้นดินถูกจัดเตรียมไว้พร้อมรองรับกับการก่อสร้างนานแล้ว
อีกสองปีหลังจากนี้พื้นที่ตรงด้านหลังของดิฉันจะกลายเป็นอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่งค่ะ
ซึ่งแม้จะอยู่ห่างจากตัวอาคารผู้โดยสารเฟสแรกประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ
แต่การนำชัตเตอร์เทรนมาใช้จะสามารถรับส่งผู้โดยสารได้เพียง หนึ่งถึงสอง นาทีต่อขบวนค่ะ
สำหรับการก่อสร้างเฟสสองในส่วนสัญญาที่หนึ่งจึงจะต้องมีงานสร้างอุโมงค์เชื่อมต่อระหว่างอาคารเทียบเครื่องบินหลังเดิมกับหลังใหม่
นอกจากนี้ยังมีงานสร้างลานจอดประชิดอากาศยาน สร้างระบบสาธารณูปโภค และจ้างที่ปรึกษาคุมงานด้วย
โดยการขยายสนามบินสุวรรณภูมิเฟส สอง เฉพาะ สาม สัญญา สามารถลดค่าก่อสร้างรวมได้กว่า เก้าพันสี่สิบหก ล้านบาท จากวงเงิน หกหมื่นสองพันห้าร้อยสาม ล้านบาท
ในช่วงนี้ก็ถือว่าเราเป็นช่วงจังหวะที่ เหมาะสมนะครับ หลายเรื่องที่เราติดขัดก็ได้รับการแก้ไขในช่วงรัฐบาลชุดนี้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม ซึ่งก็ได้ดำเนินการแล้วเสร็จในช่วงรัฐบาลนี้
ประการที่สองก็คือในเรื่องของ Project Cost การจัดซื้อจัดจ้างการประมูลโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการแรก
โครงการนำร่องที่ทางรัฐบาลได้เลือกให้เข้าสู่ Project Cost Project Cost ก็คือในเรื่องของความโปร่งใสในเรื่องของกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง
ซึ่งก็ทำให้เราสามารถที่จะประหยัดในเรื่องของ วงเงินก่อสร้างลงไปได้อีกประมาณทั้งหมด เก้าพันสี่สิบหก ล้านบาท
กระทรวงคมนาคมจะเร่งเดินหน้าโครงการเฟสที่ สาม และ สี่ ต่อเนื่องหลังจากที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายให้เร่งขยายขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสาร
โดยระยะต่อจากนี้คือการสร้างรันเวย์ที่ สอง และรันเวย์ที่ สาม ให้แล้วเสร็จภายในปี
รวมถึงการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารหลังที่สองหรือ Terminal สอง เพื่อลดความแออัดของผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
ส่วนในระยะยาวจะก่อสร้างอาคารผู้โดยสารหลังที่ สาม ทางด้านทิศใต้ ซึ่งจะถือเป็นการขยายสนามบินอย่างเต็มรูปแบบ
โดยจะทำเป็นแผนแม่บทของสนามบินสุวรรณภูมิให้รองรับผู้โดยสารได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคนต่อปี
นโยบายของนายกรัฐมนตรีคือต้องการให้ทั้งสนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิและอุตภเปาเชื่อมโยงกัน
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมระบุว่าสนามบินดอนเมืองเตรียมจะปรับปรุงในเทอร์มินอลสาม
ให้รองรับผู้โดยสารเพิ่มจาก สามสิบ ล้านคนเป็น สี่สิบ ล้านคน
เมื่อรวมกับสนามบินสุวรรณภูมิอีก สิบ ปีข้างหน้า
สนามบินทั้งสองแห่งจะรองรับผู้โดยสารได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านคน
ส่วนสนามบินอุตภัวจะเน้นเสริมศักยภาพในเชิงพาณิชย์มากขึ้น
ขยายขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสารจาก สาม แสนคนเป็น สาม ล้านคน
และรองรับเที่ยวบินพาณิชย์ได้เพิ่มขึ้น
ซึ่งสิ่งสำคัญหลังการขยายขีดความสามารถของสนามบิน
คือการเชื่อมต่อระบบขนส่งสาธารณะที่ต้องเข้าถึงทุกสนามบิน
ให้ผู้โดยสารเดินทางเข้าออกได้สะดวกด้วยระบบที่มีอยู่แล้ว
โดยเฉพาะระบบขนส่งของแอร์พอร์ตลิงค์ที่ในอนาคต
ควรจะเชื่อมต่อกันทั้งสามสนามบิน